นี่ก็ต้องบอกว่ารอดมาได้อย่างปฏิหารจริง
ไม่เชื่อท่านผู้ชมลองดูนะฮะ

ผมขอดูอีกภาพหนึ่งที่มีจักรยานยนต์ของผู้หญิงจอดอยู่
ท่านผู้ชมดูนะฮะจอดอยู่ตรงแยกตรงนี้
ดูซ้ายดูขวาแล้วกระบะสองคันชนกัน
เดี๋ยวขอปล่อยภาพแบบต่อเนื่องนะฮะ

ตอนที่ผู้หญิงอยู่ตรงจักรยานยนต์นะฮะ ขอมุมจักรยานยนต์ครับ

แล้วแหวกเหมือนฝูงปลา
ดีนะที่เวลาตกใจแล้วไม่แบบเร่งเครื่องหรือถอยหรืออะไรนะ
ที่แบบโอ้ รถสองคันนี้ โอ้โห เฉียดฉิวไปแบบนี้ค่ะ
สองคันนี้ที่ชนกันอยู่กลางแยกนั่นแหละ
ทุกผู้ชมครับนี่เป็น ภาพวงจรปิดที่
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะเหตุการณ์อย่างที่เห็นเลยนะครับ
กระบะสองคันนี้กับจักรยานยนต์ของหญิงสาว ที่จอดอยู่ตรงนี้นี่ฮะ
ช่วงสายสายสิบมกราคมนะครับ คนก็บอกว่าโอ้โหปฏิหารจริง
รอดชีวิตมาได้ เจ้าของรถกระบะคันสีดำเนี่ย
คันสีดำนะฮะ บอกว่าตัวเขาขับมาจากบ้านดอนดีกำลังจะกลับบ้านแก้วมาถึงจุดเกิดเหตุ
มองไม่เห็นรถคันอื่นจริง โดยเฉพาะกระบะอีกคันหนึ่งที่ขับออกมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
มันมืดไปหมดตอนนั้นรู้ตัวอีกทีก็ชนกันแล้ว
นี่คันนี้คือคันสีบรอนนะฮะคันสีดำที่เข้ามาบนถนนใหญ่เนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่เห็นว่าคันนี้ ออกมาจากทางสะพานตรงนี้ อืม
รู้ตัวอีกทีคือชนกันแล้ว แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าใครจะผิดใครจะถูกก็แล้วแต่เนี่ย
ทางคุณลุงเจ้าของรถกระบะคันสีดำบอกเดี๋ยวผมรับผิดชอบทุกอย่างเอง
ความเสียหายต่างเดี๋ยวรับผิดชอบให้กับผู้ที่เสียหายทั้งหมดเลย
อ่า ส่วนน้องคนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห โอ้โห
เฉียด ฉิวมากเฉียดตายเลย ค่ะ จริงค่ะมาว่ากันด้วย